ใครที่เดินทางกลับบ้านในช่วงนี้นะครับ

โอ้โหอึงอ่างเฟสติเบิล
โอ้โหใครที่ชอบทานอึ่งแวะซื้อแล้วก็รับรองว่า

อึงอังเฟสติวัลจริงที่ริมถนนมิตรภาพสายสามศูนย์สี่หรือว่าเส้นทางสู่อีสาน
ขาขึ้นแล้วก็ขาล่องนะครับตั้งแต่อำเภอวังน้ำเขียวถึงอำเภอปักทงชัย
จังหวัดนครราชศรีมาเห็นไหมโดดดึงเด้งดึงเหมือนมีสปริง

ชาวบ้านที่นี่เขานำเอาอาหารป่าโดยเฉพาะอึงอ่างมาขายครับ
เขาบอกว่าช่วงนี้คึกคักเลยนะครับเพราะว่ามีฝนตกหนักมากบนภูเขา
อึงอ่างภูเขานี่แหละครับเป็นอึงอ่างเมาเทิร์น

ก็เลยออกมายั้วเยี้ยเพ่นพ่านกันเลย
ชาวบ้านเขาก็จับมาขายสร้างรายได้ในช่วงนี้

ชาวบ้านเขาบอกว่าหนึ่งปีจะออกมาให้จับปีละครั้งเท่านั้น
อย่างที่น้องใบตองบอกไปเมื่อวานนี้

เพราะว่ามันเป็นช่วงนี้แต่ว่าช่วงนี้มันมีฝนมาบ้าง

แล้วที่สำคัญสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านแถวนั้น

ถ้าเป็นวันธรรมดาก็ได้วันละหกเจ็ดพันแปดพันบาทค่ะ
ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ถ้าเป็นวันอาทิตย์ก็ได้วันละหมื่นกว่า
สองหมื่นแล้วแต่ช่วงลูกค้าเดินทาง
ค่ะ ก็อึ่งตัว สดๆแบบไม่ไข่โลละสองร้อยหกสิบค่ะ
เพราะว่าอึ่งตอนนี้แพงมากเพราะว่ามันยังไม่มีเยอะ
ถ้าเป็นไข่ไข่ทุกตัวโลละสามร้อยห้าสิบคัดไข่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตัวใหญ่ด้วยค่ะถ้าเป็นอึงย่างไข่ทุกไม้ไม้ละร้อย
ถ้าไม่ไข่ไม้ละห้าสิบ ถ้าอึ่งล้ากระปุกละร้อยห้าสิบ
มีอึ่งร้าด้วย เหมือนปลาร้าไงคุณ อึ่งร้า
เมื่อยล้าจงเดินเข้าป่า อึงร้า
อึ่งร้าวเหมือนทำปลาร้าแต่ว่าทำแบบจากอึ่งอ่าง
โอ้โหเขาบอกว่าสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านแถวนั้นเนี่ย
เป็นแบบราคาเป็นโป๊ปเลย คืออะไร?
หมื่น พี่หมื่น เป็นโป๊บอะไรล่ะ

คือเมื่อวานนี้เราบอกไปว่าถ้าเป็นอึ่งไข่ตัวเมียเนี่ย

ตัวร้อยแต่ว่าวันนี้กิโลนึงเนี่ยสามร้อยกว่าบาทเลยนะ

แล้วก็ไปลองทานกันดูนะครับ

มีเห็ดเพาะด้วยเหรอ เห็นไหมกลมดำเมื่อสักครู่
โอ้โหใหญ่นะช่วงนี้นะ เห็ดเพาะหรือก้อนหินก็ไม่รู้
เห็ดเพาะนี่แหละก็เป็นหาได้เนี่ยตามอย่างนี้แต่ว่ามันก็หายากหน่อย

ใครสนใจก็ขับรถไปแถวถนนมิตรภาพ

ถ้าเจอก็แวะซื้อกันได้แวะอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ